มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อนะครับ

หญิงวัยห้าสิบห้าปีจอดรถจักรยานยนต์
รอสัญญาณไฟเขียวจอดอยู่หน้ารถบรรทุกนะคุณ
ก่อนปรากฏว่าถูกรถบรรทุก
ทับร่างจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วครับ
ส่วนคนซ้อนท้ายวัยหกสิบสองปี
ก็บาดเจ็บสาหัสด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ที่เกิดเหตุก่อนถึงแยกช้าง ห้าสิบ เมตร
ถนนสุวรรณสอนตำบลพรมมณี

เจ้าหน้าที่ก็รุดไปตรวจสอบอุบัติเหตุครั้งนี้
พบรถบรรทุกพ่วงหมายเลขทะเบียน แปดหนึ่ง

ซึ่งมีนายพานุวัฒน์เดชช่วงอายุ สามสิบหก ปี

ตรงล้อหลังฝั่งขวาตัวพ่วง
มีร่องรอยคล้ายกับเฉียวชนนะครับ
แล้วก็ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์
หมายเลขทะเบียนกไก่ททยยักษ์สองแปดแปดนครนายก
สภาพด้านหลังมีรอยเฉียวชน
ข้าวของกระจัดกระจายเต็มพื้นถนนแล้วครับ
และที่สำคัญนะฮะก็พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิง

ขออภัยสภาพร่างกายเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะหนักเลยนะฮะ

เขาบอกว่าอวัยวะภายในหลุดออกมาจากร่างเลยนะครับ

ผู้ตายก็คือนางวาสนาสิริโกอายุห้าสิบห้าปี

ขณะที่คนที่ซ้อนท้ายมากับรถจักรยานยนต์
ก็คือนางปัญญาแพรศรีอายุหกสิบสองปี

แล้วก็อาการสาหัสเพราะว่าศีรษะบวมนะครับ
กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายกเป็นการด่วนครับ
จากการสอบถามนายพานุวัฒน์คนขับรถบรรทุกพ่วง
เปิดเผยบอกว่าตอนแรกผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์
อยู่เลนซ้ายสุดจอดติดไฟแดงอยู่
รถพ่วงของเขาจอดอยู่เลนกลาง
ส่วนเลนขวาก็มีรถบรรทุกอีกคันจอดอยู่นะครับ
ผู้ตายได้ขี่รถมาอยู่ข้างรถพ่วงฝั่งขวา
ก่อนเกิดเหตุเป็นสัญญาณไฟที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นไฟเขียว
และคาดว่าผู้ตายเบนรถหลบรถบรรทุกอีกเลนหนึ่งมา
และทีนี้ครับเป็นจังหวะที่นายพานุวัฒน์กำลังออกรถพ่วงพอดี
จึงชนผู้ตายเข้าอย่างจังนะครับก่อนจะทับร่างซ้ำ
แล้วก็ส่วนคนซ้อนกระเด็นแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
ขณะที่ญาติของผู้ตายพอทราบข่าวได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
เมื่อเห็นสภาพศพของผู้เสียชีวิต

ส่วนรายละเอียดเหตุการณ์ตำรวจบอกว่าจะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
เพราะตอนนี้ได้ข้อมูลจากแค่คำให้การ
ของคนขับรถพ่วงเท่านั้นเองนะครับ
ทีนี้ก็ต้องดำเนินการในการแจ้งข้อกล่าวหากับ

ว่าคนขับรถบรรทุกที่จอดอยู่ข้าง